นี่คือข่าวเย็นไทยรัฐนะครับวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพัน
เอาข่าวดีก่อนไหมครับวันนี้นะฮะข่าวดีออกจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับ
มีมาตรการช่วยเหลือประชาชนนะครับสิบมาตรการด้วยกัน
การกระทรวงกลาโหมนะครับท่านแถลงมาตรการช่วยเหลือประชาชน
จากสถานการณ์ผันผวนของราคาพลังงาน
ซึ่งมันสอดรับกับผลกระทบจากสถานการณ์ยูเครนกับรัสเซีย
ท่านยอมรับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับคงจะไม่จบง่ายหรอก
ก็เลยเดินหน้ามาตรการช่วยเหลือประชาชน
ซึ่งคาดว่าจะเริ่มต้นได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม
ไปจนถึงเดือนกรกฎาคมอย่างน้อยสิบมาตรการ
มีอะไรที่น่าสนใจบ้างล่ะอาทิแบบนี้ฮะ
เพิ่มเงินช่วยเหลือแก่ประชาชนผู้ถือบัตรสวัสดิการของรัฐ

ในการซื้อก๊าซหุงต้มราคา สี่สิบห้า บาทเป็น หนึ่งร้อย บาท
ผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ได้รับส่วนลดซื้อก๊าซหนึ่งร้อยบาท
ลดค่าใช้จ่ายน้ำมันแก๊สโซฮอลสำหรับกลุ่มรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ลดภาระค่าไฟตลอดจนตรึงราคาน้ำมันดีเซล
อยู่ที่ สามสิบ บาทต่อลิตรนานแค่ไหน
นานจนสิ้นเดือนเมษายนครับ
ท่านนายกรัฐมนตรียังระบุด้วยว่าใกล้สงกรานต์แล้วนะ
อยากจะเห็นบ้านเมืองสงบสุขไร้ความขัดแย้งครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมได้เห็นชอบไปแล้ว
แล้วจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนพฤษภาคม
ไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้อย่างน้อยก็สิบมาตรการ
แล้วก็ขอสักสามเดือนทีละสามเดือนก่อนได้ไหม
เราต้องดูงบประมาณด้วยดูสถานการณ์ด้วย
ก็ใกล้สงกรานต์แล้วเนาะก็ทำไงบ้านเมือง
มันจะดีขึ้นสงบสุขขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกัน

ท่านนายกรัฐมนตรีย้ำว่ารัฐบาลและทุกหน่วยงาน
เร่งเดินหน้าแผนฟื้นฟูประเทศ
โดยเฉพาะโอกาสการค้าการลงทุนกับต่างประเทศนะครับ
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและแก้ปัญหาหนี้สินให้ประชาชน
ยืนยันว่าท่านจะยังคงไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเหมือนเดิมฮะ